มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
เจ้าของโรงไม้ขับกระบะกลับบ้าน

หลังจากขับมานะฮะก็ขับมาเสียหลักพุ่งตกลงคลองคุณผู้
ไม่สามารถออกจากตัวรถได้

นะครับ กระจกเปิด
ใช่ไหม แล้วก็
รถยกก็ได้ ลองดูดิว่ามากี่คน มองไม่เห็นหรอกมืด
ออกมา ขึ้นมาแล้วหนึ่ง บอลขึ้นมาแล้วหนึ่ง ขึ้นมาแล้วหนึ่งบอล
เอาขึ้นมาก่อน
เป็นช่วงนาทีที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

เรียบทางต่างระดับเชียงรากน้อยบางปะอินนะครับ
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา

มันหงายแล้วมันจมลงไปแบบนี้นะครับ
แทบไม่เห็นว่าเป็นตัวรถเลยนะฮะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องดำน้ำลงไปดูนะฮะ
ปรากฏว่าพบว่ากระจกด้านข้างคนขับมันถูกลดลงจนสุดบานแล้ว
แต่ว่าคนขับไม่สามารถออกมาได้ทันนะฮะ
ก็เสียชีวิตอยู่คาที่นั่งคนขับนะครับ
ทราบชื่อคนเสียชีวิตก็คือนายธีรยุทธ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นเจ้าของร้านค้าไม้เป็นเสียร้านค้าไม้เนี่ยนะฮะ
ตำรวจตรวจร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าช่วงบริเวณคอสะพานกับพื้นถนนเป็นต่างระดับลักษณะ
คือมันซุดถนนซุด
ที่ต่อหม้อสะพานมีรอยปูนแตกเศษปูนกระจายเกลือนเลยนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงเหมือน
โอ้โหเสียงกระแทกดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ
คิดว่าเป็นรถยนต์บรรทุกที่ขับผ่านบริเวณนี้
จะต้องหักหลบช่วงคอสะพานกับถนนที่ซุดตัว
จนมีชาวบ้านมาเห็นว่าอ้าวไม่ใช่รถบรรทุกแล้วล่ะ

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะครับ
ผมได้ยินเสียงตู้มแค่นี้พี่
แล้วก็วิ่ง แล้วแล้วนี่ผม ผมก็คิดว่าสิบล้อมันน่าจะเหินตรงนี้

แล้วผ่านมาสักสิบนาทีก็ได้ยินเสียงคนแบบ
โวยวายรถเกิดอุบัติเหตุผมก็เลยวิ่งวิ่งออกวิ่งออกมาดู
ก็เห็นรถเขาทิ่มลงไปแล้วพี่
อันนี้ตรงนี้คาดว่าเขาน่าจะหลบถนนเหรอหรือยังไง
ใช่ปกติเนี่ยเขาหลบกันทุกประจำพี่ผมขับผมก็หลบ
ถนนตรงเนี้ยนะ ใช่ถ้าถ้ามาจากทางนั้นทางแรงใช่ไหม
แล้วมาลงตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าแบบโดด

ช่วงคอสะพาน ใช่เขาก็ต้องเบี่ยงมาฝั่งนี้

คันอื่นสิบลงสิบล้อเขาก็หลบกันประจำพี่
แล้วพอสิบล้อหลบมันก็จะมีเสียงแบบว่าตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
แบบแรงแรงดัง แรงใช่ใช่ผมผมก็คิดว่าเป็นสิบล้อ ใช่ถ้ามาจาก
ขณะที่ญาติรู้ข่าวก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ

แม่ยายของผู้ตายบอกว่าลูกเขยออกจากบ้านตั้งแต่เช้า

ช่วงหัวค่ำเห็นว่ายังไม่กลับบ้านก็เลยโทรตามติดต่อไม่ได้แล้ว
โทรถามเพื่อนก็บอกว่าขับรถกลับไปแล้ว
กระทั่งตำรวจโทรมาแจ้งข่าวร้ายนะครับ
ตำรวจก็สันนิษฐานนะฮะว่าระหว่างที่ผู้เสียชีวิตขับรถ

คือพื้นผิวถนนกับคอสะพานคือมันต่างระดับกัน
ซึ่งชาวบ้านอย่างที่บอกไปมันเหมือนซุดนะฮะ
ก็เลยทำให้รถเสียหลักนะครับชนกับขอบปูนต่อหม้อสะพาน
แล้วก็พลิกแล้วก็หงายตกลงไปในน้ำแบบนี้
คุณดูสิคือตรงนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะจมลงไปเกือบทั้งคันนะนะ
เป็นแค่คูข้างทางแค่นี้เองนะครับ
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรกันต่อนะครับ